พาไปต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของคนที่รักสัตว์

ใจกลางกรุงเทพเลยเขามีคาเฟ่สัตว์แปลก
อ๋อเหรออยู่ ที่ไหนคะ คือจะให้คนเนี่ยไปลองเล่นดู
ไปเรียนรู้อุปนิสัยของสัตว์ต่างเหล่านี้
ถ้าเราชอบเราอุ๊ยเหมาะกับเราก็ไปหาซื้อมาเลี้ยงได้

ไปถ่ายรูปเขามีพร็อปให้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ

เจ้าจิ้งจอกเฟนเนกตัวเล็กที่วิ่งสนดุ๊กดิ๊กไปมาอยู่นี้

ชื่อเต็มคือเมาคลีลูกหมาจิ้งจอก
เพื่อนผมเขาเป็น คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์

ชอบกินอาหารแนว เนี้ยแนวที่เราทำขายอยู่เนี่ย ใช่
เราก็เลยแบบเฮ้ยอยากมาทำอาหารที่เราชอบที่จะกินอยู่แล้วเนี่ยมาขาย
ใช่ โดยที่ว่าเราเอาก็สัตว์ที่ที่ดีของเรา
ตัวไหนที่แบบน่ารักน่ารักเอามาให้ลูกค้าเล่นได้
มีคนอยากมาเจอ ก็จะ พามาอยู่ที่ร้านนี้ด้วย ใช่
ส่วนไฮไลท์เด็ดของร้านนี้คือเจ้าสองตัวนี้ค่ะ
แมวคาราคาวหูดำจากแอฟริกาเป็นฝาแฝดกันชื่อผักกาดกับหัวหอม
เห็นตัวโตขนาดนี้แต่อายุแค่สี่เดือนเท่านั้นค่ะ
ก่อนจะเข้าไปเล่นกับน้องได้ก็ต้องล้างมือให้สะอาด
และแจ้งเจ้าหน้าที่ทางร้านก่อนนะคะ
อื้อหือลองอุ้มดูแล้วตัวหนักใช่เล่นเลยค่ะ
ที่นี่ยังมีสัตว์อื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นกบแพ็กแมน ปูเรดแอปเปิล
หรือชินชิล่าสัตว์เมืองหนาวตระกูลฟันแท้
ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ขนนุ่มที่สุดในโลก
เล่นกันจนเพลินพักรับประทานของว่างเติมพลังกันก่อนค่ะ
อาหารที่นี่ราคาตั้งแต่ เก้าสิบ บาทไปจนถึง สี่ร้อย บาท
ส่วนเมนูแนะนำคือไก่ทอดซอสบาร์บีคิวเกาหลีและเมนูแฮมเบอร์เกอร์
วันนี้ขอเลือกสั่งเป็นเบอร์เกอร์ไก่รองท้องก่อนนะคะ
ห้องนี้นะคะก็คือที่อยู่ของสองนกฮูกเจ้าเฮดวิกและแฮร์รี่นั่นเอง
ซึ่งทางร้านนะคะเขาก็มีบริการเสื้อผ้าให้เราได้สวมบทบาท
เป็นพ่อมดแม่มดน้อยในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
เพื่อถ่ายรูปสวยๆคู่กับพี่นกฮูกอย่างใกล้ชิดค่ะ
ลูกค้าคนไหนที่มาสวมชุดพ่อมดแม่มด
ถ่ายรูปคู่กับเจ้าเฮดวิกและแฮรี่

จะได้รับส่วนลดค่าอาหารเพิ่มอีกร้อยละสิบค่ะ
ใครที่อยากลองมาเล่นกับสัตว์แปลกเหล่านี้
หรืออยากลองมาศึกษาก่อนวางแผนเลี้ยงเอง
ร้านตั้งอยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ สิบเก้า

เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ ทุ่มค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน